แต่ว่ามาดูเหตุนี้กันก่อนที่ผมเกริ่นไปในช่วงที่แล้ว
นาทีระทึกฮะเพราะตำรวจไล่ล่าผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายนี้มานาน
เพราะหนีคดีมาสองปีปรากฏไปจนมุมที่ไหนฮะ
ร้านลาบเมืองเพราะพาอดีตผู้หญิงคนสนิทไปกินลาบ
คืออยากกินลาบจนถูกรวบที่นี่
คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
จุดแรกที่คุณผู้ชมเห็นรถจอดกันอยู่

ลาบเหนือ นะฮะหลังจากนั้นตำรวจต้องไล่ล่าต่อฮะ ใช่ค่ะ

เนี่ยสุดท้ายไปรวบตัวได้เสื้อขาวนั่นลงมา

ใช่ค่ะคือผู้ต้องหารายนี้คือหนีออกจากพื้นที่นานแล้วนะ
แล้วก็อยู่ก็มาพื้นที่ลำพูน
แล้วสุดท้ายถูกรวบได้ที่ลำพูนตรงนี้นะฮะ
ช่วงเย็นเมื่อวานี้ตำรวจชุดสืบสวนสพเหมืองจี้

ขับรถยนต์และรถกระบะไล่ล่ารถกระบะสีดำ
ของนายวีรพันธ์วันตันหรือว่านายแม็กซ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี

หนีหมายจับของศาลจังหวัดลำพูนตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี หกสาม คุณ
ข้อหาสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษนะครับ
มีไว้เพื่อจำหน่ายด้วยคุณนะคือเป็นผู้ค้ายาแหละนะฮะ
ผู้ต้องหาหนีคดีไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ตมากว่า สอง ปี
สุดท้ายนะฮะกลับมาที่บ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเหมืองจี้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
นัดเจอใครนัดเจออดีตสาวคนสนิทที่ร้านลาบเมือง
ในหมู่ห้าตำบลเหมืองจี้นี่แหละฮะถูกตำรวจซุ่มเลย
ซุ่มรอเลยนะคุณนะแล้วก็ไล่ล่าจับได้ที่บ้านทาศพเมย
อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนห่างจากร้านลาบเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรครับ
ทีนี้ฮะนางสาวเออายุสี่สิบปีลูกสาวเจ้าของร้านล่าเปิดเผยบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ผู้ต้องหาคนนี้คือตอนแรกก็คิดว่าเป็นลูกค้าธรรมดาแหละฮะ

แต่ตัวผู้ชายมีท่าทีเหมือนลุกลี้ลุกลนด้วยแล้วเหมือนรีบร้อนนะคุณนะ
สั่งกับข้าวสามอย่างเอามีหมูย่างมีลู่แล้วก็มีแหนบหมู
โดยผู้หญิงเป็นคนจ่ายเงินก่อนทั้งคู่จะออกไปพร้อมกัน
ตัวของร้านค้าก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
ก็คิดว่าเป็นลูกค้าเนี่ยมากินข้าวมากินลาบกันธรรมดาที่นี่นะฮะ บ่มีอย่างผิดปกติเหมือนลูกค้าทั่วไป
มือนลูกค้าทั่วไป ครับ แล้วก็จะได้ต่อครับพี่ ค่ะ ก็กินเซตก่อ เขารีบร้อนก็ รีบร้อนแม่นแม่นเขาบอกว่าแกหิวข้าวแล้วก็หันเขามีข้าวก็ห่อบะหมี่ผมก็เอาไปซื้อที่พูดแล้วว่าก็เป็นอย่างพี่แกกินกินเหมือนนี่เหมือนอากาศอากาศรีบแล้วเหมือนเขาบอกว่าจะข้าวไปไหน แม่ค้าก็บอกกินแบบฮีบๆนะกินแบบรีบๆนะฮะ
แล้วก็ทีนี้กล้องวงจรปิดที่ผู้สิทธิ์ข่าวได้มาจากบ้านใกล้เคียงนะครับ
จุดที่สามารถบันทึกภาพได้นะฮะก็บันทึกไว้ว่าช่วงเวลาสี่โมงครึ่งนะครับ
ผู้ต้องหาขับรถกระบะสีดำเอามาจอด
ก่อนจะลงไปพบอดีตสาวคนสนิทที่ร้านลาบดังกล่าวนัดกันไว้

ผู้ต้องหาแล้วก็อดีตสาวคนสนิทก็กลับขึ้นมาที่รถกระบะ

โดยมีรถยนต์และก็กระบะของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนที่ซุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะ
ขับตามไปแล้วก็สุดท้ายไปจับกลุ่มได้
นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายที่สภ.เหมืองจี้ต่อไปนะครับ
ก็เป็นพาดหัวบอกโอ้โหหนีคดีมาเป็นปี
แต่มาจนมุมที่ร้านลาบ
เพราะว่านัดหญิงคนสนิทมากินลาบเมืองด้วยกัน
ใช่ค่ะเนี่ยกินลาบมันก็โดนไล่ล่าสุดท้ายก็จนมุมอะนะคะ